เรามาดูความคืบหน้าเรื่องกรณีเรือล่มที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเราติดต่อกับทางผู้ว่าได้แล้วใช่ไหม
ครับผู้ว่านรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับ

ผู้ว่าครับสรุปจำนวนของนักท่องเที่ยวที่ยังศูนย์หายให้ฟังหน่อยครับ
สำหรับเรือฟินิกซ์ตกลงเท่าไหร่ยังไงครับ

สิบหกครับเรือฟินิกนะฮะ กำลังค้นหา ที่หาอยู่นะคะ
ผู้สูญหายอยู่เนี่ย ค่ะ ครับเรือ
แล้วก็เรือเรือเซเรเนต้าอีกสองคน

สองคนนะคะ สองคนสูญหายนะฮะ

รวมเป็นห้าสิบแปดคนครับ
เรื่องของรายชื่อนี้ออกมาหรือยังครับ
รายชื่อมีฮะรายชื่อเราเรามีเรือเซเนต้าเรามีเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งคนแล้วก็ลูกเรือหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ ฟินิกซ์ล่ะครับ แล้วก็ฟินิกซ์นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
ซึ่งเราจะให้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าสี่สิบแปดคนที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ที่เหลือมีใครบ้างนะครับ
ครับส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวอะไรฮะ
นักท่องเที่ยวชาวอะไรครับท่านผู้ว่าชาวจีนเหรอฮะ ครับใช่
ครับใช่ครับนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ที่กำลังค้นหาอยู่ในส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพราะว่ามีฝรั่งอยู่สองคนนะฮะแต่ว่าก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวาน

ผู้ว่าคะพูดถึงแผนปฏิบัติการในการค้นหานิดนึงค่ะ

เรือภาคสาม นะฮะแล้วก็ทางตำรวจน้ำทางเจ้าที่เกี่ยวข้องนะทุกหน่วยตรงนี้อยู่ที่นี่หมดนะครับ
บินบินเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เช้าและตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ

แล้วก็ขณะนี้เนี่ย ได้เรือ เรือของทัพเรือภาคสามได้นำชุดมนุษย์กบนะครับ
เพื่อที่จะดำน้ำลงไปค้นหาเรือที่จมนะครับ
ดูว่ามีผู้ที่ติดอยู่ในซากเรือบ้างหรือเปล่าจำนวนเท่าไหร่ต่างทั้งหมดนะครับครับ
ซึ่งซึ่งได้ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะฮะขณะนี้ก็เริ่มการแล้ว
แล้วก็การค้นหาทางทางผิวน้ำนะครับ
เราก็มีขบวนเรือเนี่ยมันประมาณสิบกว่าลำนะครับ
ขณะนี้ทั้งภาคของรัฐเอกชนนะครับ มาร่วมกันนะครับ ในการค้นหาแบบปูพรมนะครับ
ท่านผู้ว่า ตอนนี้ฟ้าโปร่งใสแดดออกนะครับแดด
ขึ้นลมในทะเลในเนี่ยที่อ่าวข้างในนี่ก็นิ่งนะครับ
คลื่นยังอยู่ในระดับความสูงสองสองเมตรสามเมตรอยู่นะครับ
ครับตอนนี้คือห้ามเรือนักท่องเที่ยวออกทะเลเลยใช่ไหมฮะท่านผู้ว่า

ใช่ครับ ครับครับ ทุกลำใช่ไหมฮะ

แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสาเหตุที่เรือล่ม
เตือนจากคลื่นลมแรงนะครับ

ผู้ว่าคะ สูงประมาณห้าเมตรนะฮะเมื่อวาน
แล้วก็เกิดขึ้นในเวลาที่ฉับพลันมากนะฮะเป็นคลื่น
ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ค่ะ
ผู้ว่าคะแล้วที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ตอนนี้ยืนยันชื่อยืนยันเพศได้หรือยังคะ

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลวชิราเราเก็บ
แต่ว่าเรายังไม่เปิดเผยชื่อนะฮะตอนนี้

ครับครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะ
ผู้ช่วยกงศูนย์จีนนะฮะก็มาอยู่มาอยู่ที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการ

นี่นะครับนะฮะ แล้วก็การค้นหาเนี่ยเราได้ดำเนินการอย่างตลอดทั้ง
ทั้งคืนนะเมื่อคืนเนี่ยนะทางทัพเรือภาค
แล้วก็ได้มีกองกำลังมีชุดปฏิบัติการเดินเท้าลัดระวังชายฝั่งด้วยนะครับ

ท่านผู้ว่าครับจะเตือนเรือต่างเรือท่องเที่ยวต่างยังไงฮะ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกครับ
คือปกติเรามีมาตรการเข้มอยู่แล้วนะฮะ

มันมันก็เรื่องการควบคุมการเดินเรือนี่เป็นลำนักของเจ้าท่านะฮะ

มันไม่มีทีท่าไม่มีสอว่ามันจะมีเกิดอะไรต่างนะฮะ
แต่ว่ามันเกิดขึ้นประมาณตอนเย็นประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งประมาณนั้นนะครับ
ขึ้นดำขึ้นมานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีลมกันโชกแรงมาก
และเมื่อวานเนี่ยมีมันแรงมากจนกระทั่งต้นไม้ต้นมะขามที่ฝั่งตะวันตก

กระจกขนาดสามคูณสามเนี่ยนะฮะ

ผมก็เลยจะถามย้ำท่านผู้ว่าแหละครับว่า
วันนี้คือทั้งจังหวัดภูเก็ตเลยหรือเปล่าฮะ
ที่จะไม่ให้เรือนักท่องเที่ยวออกเดินเรือ
หรือว่ายังออกได้ตามปกติฮะ
วันนี้เจ้าท่าเขาประกาศห้ามแล้วห้ามเลย

ทุกลำนะฮะ ประกาศแล้วครับ
ประกาศแล้วอย่างที่ผมอยู่ตอนนี้ก็ไม่มีเรือออกนะครับ

เพื่อที่จะสะดวกในการที่จะค้นหาด้วยอะไรด้วย
จะมีการตั้งโต๊ะแถลงเมื่อไหร่ยังไงไหมฮะเช้านี้

ผู้สูญหายทั้งหมดรายชื่ออะไรออกมาเมื่อไหร่ฮะ

เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าในการค้นเนี่ยนะฮะ

ผมก็จะเปิดการแถลงข่าวเป็นช่วงนะครับ

เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมนุษย์กบนี่ก็กำลังไปที่จุดแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็ฮอเนี่ยเขาจะบินลาดตะเวน
ก็ส่งต่อมาทางศูนย์อำนวยการนะครับ

ทางรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคสามก็มาประจำอยู่ที่นี่

ก็เรามาประจำอยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับผม.
ผู้ว่าขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวฮะ

คือ ห้าสิบ กว่าคนนะครับ
แสดงว่าตลอดทั้งคืนเราก็ยังไม่เจอยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ยังยังยังครับยังครับมีมีแต่ผู้เสียชีวิตที่เราเจอเมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มนะฮะ ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าเกิดจะติดตามความคืบหน้านี้ให้ติดตามทางเพจของปชสจังหวัดภูเก็ตใช่ไหมคะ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
ครับขอบคุณ ขอบคุณครับ นะคะผู้ว่านรพัฒน์ปลอดทองนะคะ

ท่านก็รีบนะเดี๋ยวต้องไปประชุมต่อหลังจากนี้ด้วย

ครับก็ตอนนี้สำหรับการค้นหาผู้สูญหายนะฮะ
ก็คือ ห้าสิบหก คนจากเรือฟินิกซ์นะครับ
ฟินิกส์มีผู้โดยสารทั้งหมด๑๐๕คน
เป็นนักท่องเที่ยว เก้าสิบสาม คนเป็นลูกเรือ สิบสอง คน
ช่วยได้ออกมาแล้วทั้งลูกเรือ สิบสอง คน แล้วก็นักท่องเที่ยว สามสิบหก คน
รวมก็คือช่วยได้สี่สิบแปดคนตั้งแต่เมื่อวานนี้

มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนจากเหตุเรือฟินิกล่ม
ก็พบศพบริเวณเกาะแอลเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
แล้วก็ตอนนี้ศพส่งโรงพยาบาลวัชิระเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรือฟินิกซ์
สำหรับเรือฟินิกยังเหลือที่เป็นผู้สูญหายอยู่อีก ห้าสิบหก คน
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน

ส่วนเรือเซเนเรต้าที่อับปางบริเวณเกาะไม้ท่อนเกาะเฮนเนี่ยนะครับ
ก็มีผู้ที่เป็นผู้โดยสารบนเรือสี่สิบสองคน
คนแบ่งเป็นนักท่องเที่ยว สามสิบห้า คน
เป็นลูกเรือห้าคนเป็นไกด์หนึ่งคนแล้วก็ช่างภาพอีกหนึ่งคน
ทั้งหมด สี่สิบสอง คนสามารถช่วยเหลือได้แล้ว สี่สิบ คน
และศูนย์หายอยู่สองคน
คนนี้คือนายอรุณฮาซันเป็นช่างเครื่อง
นายอรุณฮาซันบินนะคะเป็นช่างเครื่องแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนอีกหนึ่งคน
ก็คือนายสันหัวฟางอายุ สามสิบ ปีที่ศูนย์หาย สอง คน
ตอนนี้มีการตั้งศูนย์ควบคุมการจราจรทางทะเล
ถือว่าเป็นศูนย์แห่งการช่วยเหลือแล้วแล้วก็ร่วมกับทัพเรือภาคสาม
แล้วก็วันนี้เอาฮอขึ้นบินแล้วมนุษย์กบลงน้ำไปแล้ว
แล้วก็ค้นหาผิวน้ำก็มีขบวนเรือกว่าสิบลำในการค้นหาต่อ

รายชื่อหรือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวว่าเป็นชาวจีนหรือว่าเป็นสัญชาติไหน

กำลังมีการรวบรวมรายชื่ออยู่เพราะว่ามีคนที่ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้ว

เช้าวันนี้ผู้ว่าก็บอกว่าฟ้าโปร่งใสแล้วก็แดดออก
แต่ยังไงก็ตามค่ะวันนี้ทั้งวันกรมเจ้าท่าก็ประกาศงดออกเดินเรือนะคะ